วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยบะหมี่เหลือง
เป็นบะหมี่โบราณบะหมี่ต้มยำ
กินแบบจุกกันไปเลยติดตามในช่วงของ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง